คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาดูกำลังใจกันดีกว่าค่ะจากคนบันเทิง
ที่ขอเป็นส่วนเล็กนะคะเยียวยาหัวจิตหัวใจค่ะ
ของครอบครัวเหยื่อกาดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูกันค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะพี่ไผ่พงศธรนะคะนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
เดินทางไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
นำทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนับร้อยชุด
มามอบให้กับโรงทานแล้วก็ให้ชาวบ้านที่วัดศรีอุทัย
ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพทั้ง สิบเอ็ด ศพจากเหตุกราดยิงค่ะ
เพื่อร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้บาดเจ็บแล้วก็ครอบครัวผู้สูญเสีย
รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบทุกๆคนด้วย
ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะพอเห็นว่านักร้องในดวงใจเนี่ย

ก็เข้าไปขอถ่ายรูปนะคะกับพี่ไผ่เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยคุณผู้ชม
พี่ไผ่พงศธรค่ะเปิดใจเลยนะคะบอกว่า
เหตุการณ์แบบนี้ค่ะไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น
แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งใจอย่างมากเลย
ที่จะขอมาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสียทุกคน
เชื่อว่าความเสียใจครั้งนี้ค่ะก็คงอยู่ในใจทุกคนไปอีกนานเลย
แต่อยากจะให้ทุกคนที่อยู่นะอยู่ต่อเพื่อคนที่เขาจากไป
เขาคงอยากจะเห็นรอยยิ้มมากกว่าความทุกข์ค่ะ
พี่ไผ่เนี่ยบอกว่าในความโศกเศร้านะก็ยังเห็นน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศเลย
พร้อมใจกันส่งมาให้กำลังใจถึงที่นี่
ตัวพี่ไผ่เองค่ะก็ขอร่วมเป็นส่วนเล็กๆนะคะด้วยเช่นกันเหมือนกัน

ในขณะที่ศิลปินแห่งชาติค่ะครูสลาคุณวุฒิค่ะ
ถ่ายทอดความรู้สึกถึงเหตุการณ์เศร้าใหญ่ครั้งนี้
บอกว่าจุกอยู่หลายวันอยากพูดอะไรสักคำอยากจะทำอะไรสักอย่าง
เพื่อร่วมแสดงออกแต่เพียงแค่เข้าไปดูข่าว
ได้ยินเสียงร่ำไห้ที่อุทัยสวรรค์ก็จุกก็ตื้อไปหมด
เข้าใจแกนะต้องการจะสื่อว่าแกทำอะไรไม่ถูกจริงไม่ได้เห็นข่าวนะคะ
ครูสลาค่ะเลยขอถ่ายทอดความรู้สึกจากหัวใจ
ออกมาเป็นบทเพลงกอดหัวใจอุทัยสวรรค์
ไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ ส่งคำมาซอยเสียใจ
กอดหัวใจ อุทัยสวรรค์ เข้มแข็งไว้เด้อตั้งใจ ให้มันส่งทางลูกหลานให้ดีที่สุดส่งทางคุณครู นะคะ อืมอันนี้เป็นบทเพลงที่กลั่นมาจากหัวใจจริงๆนะคะกอดหัวใจอุทัย สวรรค์ค่ะ บันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นอีกหนึ่งนะคะน้ำใจเล็กๆค่ะส่งต่อถึงพี่น้อง คนอีสานเหมือน กันเนาะ อืม ค่ะ